นี้ออกจากตลาดแล้วจะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่สร้างรายได้
เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะจ๊ะ

แต่เอ๊ะอาชีพนี้เขาทำอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อาชีพที่เราพูดถึงนะคะก็คือ
การจับปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติมาแปรรูปแล้วก็ย่างขาย
ซึ่งวันนี้พามาเรียนรู้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลชีวาน
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เห็นแบบนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ยังไม่มีอาชีพ

คุณจับตาดูให้ดีนะเขาบอกอาชีพนี้แบบ
โอ้โหทำรายได้ได้ดีนะคะ
การจับปลามาแปรรูปแล้วก็ย่างขายของชาวบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าสร้างรายได้อย่างงาม

คุณค่ะคุณทั้งเดือนแล้วเยอะเลยนะ
คือคุณยายชื่นอยากดีอายุเจ็ดสิบปีเนี่ย
เป็นคนที่ยึดอาชีพนี้มานานกว่าสามสิบปี
คุณยายชื่นก็เล่าให้ฟังเนี่ยคุณยายนะ

ไปหาปลาจับปลาจากคลองน้ำในหมู่บ้านแล้วก็ทุ่งนาแถวบ้านยายนี่แหละ ยายค่ะ
ซึ่งปลาส่วนใหญ่ที่ยายได้ก็คือปลาปลาหายากปลาปลาซ่อนนะที่กว่ายายจะหาเจอ ปลาอะไรอะยาย โอ้ยายยายเป็นคนช่วยหา
รือเปล่า อันนี้คือปลาปลาช่อนปลาช่อนยายยายพูดผิดปลาซ่อนปลาซ่อนนะจ๊ะ
หลังจากได้มายายก็จะเอามาล้างทำความสะอาดผ่าครึ่งแบบนี้

เสร็จเรียบร้อยยายก็เสียบไม้เข้าไปเลย

คุณดูคุณยายทำเองทุกขั้นตอน
ก่อไฟก่อฟืนก่อถ่านอย่างนี้แล้วก็ย่างปลาเลย
ซึ่งเวลาย่างยายบอกว่าเอาต้องใช้สังกษีมาปิดเอาไว้ด้านบนด้วยนะ

ลับของคุณยายบอกแบบว่าเคล็ดลับขนาดนี้เลย
ก็หวังว่าเด็กจะได้รู้เทคนิคนี้นี่
เอาสังกษีปิดไว้แบบนี้เพื่ออะไรรู้ไหม

ให้ไอร้อนมันระอุแล้วมันจะได้สุกทั่วกัน
เนื้อปลามันก็จะนุ่มจะฟูอร่อยแบบกำลังดีไม่แห้งเกินไป
ยังไงหลักการเหมือนใช้เตาอบ

เป็นไงล่ะปลาที่ยายย่างออกมาโอ้น่ากินไหมล่ะ เอ๊ะดิฉันเป็นคุณยายหรือเปล่าเนี่ย นั่นนี่ คุณยายสุดยอดเลยค่ะ

เอามาคุณค่ะคุณยายบอกว่าปลาเนี่ยขายส่งนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบจนถึงสี่ร้อยบาท
ขึ้นอยู่กับขนาดของปลาที่คุณยายหาได้
อาชีพนี้ ยายบอกว่าอาจจะไม่ได้เงินมากมายอะไร
แต่มันก็ทำให้ยายอยู่ได้กินได้แบบสบายอกสบายใจ

คงทำทานในครอบครัวแล้วพอเหลือก็ไปแจกจ่ายชาวบ้านไปแบ่งขายกันอย่างนี้
พอมีปลาเยอะก็มาเป็นอาชีพเป็นรายได้แบบนี้
ดีมากเลยแล้วคุณยายได้ถ่ายทอดวิธีการด้วยนะสุดยอดจริง
โอ้โหปลาน่ากินน่าทานเสียดายมันหาไม่ค่อยจะเจอ
เพราะมันเป็นป่าซ่อนพามพามพาม